แล้วก็มีผู้ที่ให้การช่วยเหลือ

โพสต์เรื่องนี้ในเฟซบุ๊กนะคะ
คือน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยพ่อแม่ทิ้งตั้งแต่เด็ก
คุณตาคุณยายก็เลี้ยงดูแล้วก็เวลาแจ้งเกิดนะคะ

ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจดีเอนเอว่าคนที่ข่มขืนเป็นพ่อแท้หรือเปล่า
เพราะว่าจะเป็นข้อหาที่แตกต่างกันว่าเป็นพ่อแท้หรือพ่อเลี้ยง
แต่เบื้องต้นน่าจะเป็นพ่อแท้แน่แหละ
เพราะว่าพ่อแม่เขาทิ้งไปตายายดูแลนะคะ
แล้วก็ไปอยู่กับพ่อแม่แท้แท้ตอนอายุสิบสอง
พอไปอยู่ตอนสิบสองปุ๊บก็โดนข่มขืนมาตลอดเลย

ข่มขืนลูกแท้เนี่ยโทษเป็นยังไง

โทษหนักถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตนะคะ

ข่มขืนหลายครั้งต่างกรรมต่างวาระกันค่ะ

รายละเอียดได้ไม่ค่อยชัดเจนนัก
ก็จะสามารถดำเนินคดีได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับ
ข้อที่จริงทั้งหมดจากน้องผู้เสียหายค่ะ ทีนี้น้องตกเป็น
ผู้เสียหายในคดีอาญาสามารถติดต่อขอรับเงินเยียว
ยาได้นะคะจากกระทรวงยุติธรรมนะคะ
ทุกคดีนะคะผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายในทางคดีอาญาเนี่ยมี
การติดต่อขอรับเงินเยียวยาได้ดังนั้นทางน้องก็ได้มี
การติดต่อไปทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสกลน
คร ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสกลน
ครก็เตรียมจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้เสียหายค่ะเพราะว่าน้องเขา
ไปยื่นเอกสารแสดงความจำนงเอาไว้แล้วแต่ว่าขาดเอกสาร
โปรดติดตามต่างกรรมโปรดติดตามต่างกรรม
สวนโดยว่าที่ร้อยตรีสมยศแย้มโสพิษยุติธรรมจังหวัดสกลน
ครบอกว่าคือทางน้องผู้เสียหายไปกับคุณอานะคะ
เขาให้ความช่วยเหลือก็ไปยื่นเอกสารเอาไว้เมื่อช่วงเช้าของวันนี้
ก็ยื่นเอาไว้เรียบร้อยแต่ขาดบางอย่างก็คือ
คือเอกสารรายงานการสอบสวนของพนักงานสอบสวน
ค่ะขาดแค่อย่างเดียวนะคะสำหรับกรณีที่ถูกพ่อข่ม
ขืน สามารถจ่ายเงินเยียวยาได้ไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน
บาท ซึ่งตามหลักการของการจ่ายเงินเยียวยาถ้าเอกสาร
ครบคณะกรรมการก็จะพิจารณาเบิกจ่ายเงิน
ภายใน สี่สิบห้า วัน ในส่วนของเอกสารทางราชการ
ก็ยืนยันว่าชื่อพ่อแม่ของน้องผู้เสียหายเนี่ยค่ะเป็นชื่อ
ของคุณตาคุณยายอย่างที่บอกว่าพ่อแม่ทิ้งน้องไปตั้งแต่ยังเล็ก
นะคะคุณตาคุณยายรับเลี้ยงแล้วก็ไปแจ้งเกิด
ใส่ชื่อคุณตาคุณยายเป็นชื่อพ่อแม่แทนตรง
นี้ค่ะก็ต้องมีการพิสูจน์ข้อที่จริงทางนิ
ติวิทยาศาสตร์นะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดสกลน
ครเขาเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เอาไว้เรียบร้อยแล้วไม่ยากค่ะคุณผู้ชม
ตรวจก็จะรู้ว่าเป็นพ่อแท้แม่แท้แล้วก็
พ่อแท้มาข่มขืนลูกสาวเนี่ยนะคะก็ส่ง
ไปตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรภาคสี่จังหวัดขอน
แก่นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ร้อยยี่สิบ วันค่ะ
ภายใน ยี่สิบ วันก็จะรู้ผลแล้วนะคะ ผู้กำกับการส ครับ
กุฎบากเจ้าของคดีก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่สม
ผลต่อการดำเนินคดีนะคะกรณีที่คุณตาคุณยายแจ้งเกิดใส่
เป็นพ่อแม่แทนนะคะเพราะผู้ต้องหาที่เป็น
พ่อเด็กยอมรับว่าน้องผู้เสียหายเป็นลูกของตัวเองจริง
เป็นลูกสาวแท้ๆของตัวเองเขายอมรับแล้วด้วยนะคะ